เหตุการณ์คนเห็นแก่ตัวนะคะ

เขาเอารถทัวร์ไปจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง

ก็คือว่าบ้านหลังนี้เขาต่อน้ำไว้หน้าบ้าน
แล้วก็เอารถทัวร์ไปจอดทำเหมือนบ้านตัวเองเลย
แล้วล้างรถทัวร์รถทัวร์คันเล็กไหมล่ะคุณ
คันใหญ่สิคะเสียน้ำไปกี่ลิตรล่ะคะ

แล้วทำไมไม่เอาไปเข้าอู่หรือว่าไปล้างที่บ้านตัวเอง

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะจับภาพได้
ขณะที่ผู้ชายสองคนขโมยน้ำปลาปลาไปใช้
เอาไปล้างรถบัสรถแวน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนโชธวิทยกุล
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาช่วงกลางคืน
กะว่าคนไม่เห็นก็เลยเอาไปล้างไปขโมยน้ำเขาใช้ตอนกลางคืนนะคะ
ก๊อกน้ำที่เขาไปขโมยเนี่ยติดตั้งไว้ที่หน้าบ้าน
บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่อยู่ติดถนน
แล้วเขาก็เปิดเป็นร้านจำหน่ายและติดตั้งกล้องวงจรปิด
เขาขายเองเขาก็ติดเองนะคะ
ร้านแห่งนี้อยู่ใกล้กับสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่
อยู่ใกล้ขนส่งดีออกมานิดเดียวก็เจอน้ำแล้ว
ขโมยน้ำใช้ซะเลยนะคะ ไม่ได้ล็อกก๊อกด้วย
ไม่ได้ล็อกก๊อกนี้เขาไม่ได้ล็อกเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าสิ่งที่ทำไปแบบนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของบ้าน
เพราะว่าค่าน้ำปลาปลาเพิ่มขึ้นจากเดิม
เป็นร้อยบาทเลยนะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวหนึ่งเท่าตัว
หนึ่งร้อย บาทเป็น สามร้อย บาท มันเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัวเลยนะคุณ
แล้วตัวเองไม่ได้ใช้ด้วยเขาบอกเขาเดือดร้อนนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านค่ะ วันนั้นไม่ได้ล็อกก๊อกไว้นะครับ
แล้วก็เนี่ยครับคือเข้ามาแล้วก็เปิดเลยครับ
เปิดเลยคือจอดรถเทียบเลยแล้วก็เอาถังน้ำถังอะไรมา
ก็เปิดก๊อกไว้ ถังน้ำมาเอาน้ำไปล้างล้างล้อล้างอะไร
คือเปิดน้ำทิ้งไว้เลยอะ แล้วก็ นะครับแล้วก็
วนเวียนอย่างนั้นแหละเป็นชั่วโมงอะครับ
แล้วก็ก๊อกน้ำเขาไม่ได้ปิดเลยเขาเปิดทิ้งน้ำก็ไหล
เรามาพบความผิดปกติยังไงครับ คือค่าน้ำมันขึ้น
แล้วก็ลองไปสืบที่ข้างเพราะว่าเขาจะเป็นบ้าน
เพราะที่นี่ไม่มีคนอยู่ จะไม่รู้
แล้วก็ลองย้อนกล้องดูก็เห็นอย่างที่ภาพนะครับ
เริ่มมาจากค่าน้ำขึ้นสงสัยแล้วก็ไปย้อนกล้องดู

ดีนะที่เอกใจนะคะ
เรื่องต้นคาดว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถทัวร์นำเที่ยวของชาวมาเลเซีย
เป็นบริษัทของต่างชาติแล้วก็เชื่อว่า
จะมาขโมยใช้น้ำปลาปลาล้างรถหลายครั้งแล้ว
สุดท้ายเจ้าของบ้านนะคะเอากุญแจมาล็อกและป้องกันการขโมยน้ำค่ะ
พื้นที่ต่อมาที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะ
กล้องวงจรปิดเขาจับภาพคนร้ายไว้ได้
เป็นเหตุการณ์คนมาขโมยแก๊ส
คนที่มาขโมยนี่เป็นผู้ชายอายุจากภาพนี้นะคะ
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีสวมเสื้อยืดสีเขียว
กางเกงขาสั้นสีครีมคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่
แล้วพาเด็กแดงข้างหน้าที่เราเบลอไว้นี่เป็นเด็กนะ
เอาเด็กมาด้วยค่ะจะขโมยเอาเด็กมาด้วย

แล้วก็ทำทีเป็นคุยโทรศัพท์แบบนี้
นั่งแบบนี้แล้วก็คุยไปอยู่หน้าร้าน
ร้านนี้ชื่อว่าเพื่อนคุณเมี่ยงปลาเผา
และหลังจากนั้นเป็นการดูลาดเหลาในช่วงแรกพอ
พอไม่มีใครเดินเข้าไปในร้านเลย
ปลดสายแก๊สแล้วก็ยกไปเลยทั้งถังนะคะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณห้านาฬิกาห้าสิบนาทีช่วงเช้าเลยนะคะ
ของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
หลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
เพื่อให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดเป็นภาพแบบนี้
เอาไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจด้วยค่ะ
ปิดท้ายที่ราชบุรีนะคะ
เป็นเหตุการณ์ขโมยตะแกรงเหล็กปิดท่อระบายน้ำ
ไม่ได้ขโมยที่เดียวขโมยหลายที่ด้วยนะคะ
ถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ถ้าสมมุติว่ากลางคืนมาคนไม่เห็นแล้วตกลงไปค่ะ
แข้งหักนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามหมู่บ้านคือ
หมู่ที่ สอง สิบเอ็ด และ สิบสาม ในตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งนะคะ
ฝาตะแกรงเหล็กถูกขโมยไปแล้วรวมทั้งหมดเจ็ดสิบฝาค่ะ
คุณพนัทแคล้วเครือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
หรืออบตสวนกล้วยบอกว่าหลังจากที่ตะแกรงเหล็กถูกขโมยไป
ก็แก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนนะคะ
เอาไม้ติดผ้าไว้ที่บริเวณปลายแล้วก็เอามาปักไว้ในท่อ
จุดก็เอาเก้าอี้มาวางกั้นปากท่อระบายน้ำ
ป้องกันไม่ให้คนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมา
ชาวบ้านมองไม่เห็นแล้วจะพลัดตกลงไปนะคะ

แต่ว่าจุดนี้แถวนี้ก็มีกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะคะ
สามารถจับภาพลางเป็นภาพของคนร้ายได้นะคะ
มาคนเดียวค่ะขี่รถจักรยานยนต์ตะเวนมานะคะ
ซึ่งทางอบตจะเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
โดยทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหายไปเนี่ยนะคะ
ตะแกรงเหล็กเจ็ดสิบฝามูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ อืม